หน่อยนะฮะทางเพจดังเนี่ยเขาแจ้งเบาะแสมาแล้วว่าโอ้โหทำไมอาหารกลางวันของนักเรียนมันน้อยนิดแค่นี้
คุณในถาดหลุมเนี่ยมีอาหารอยู่สองหลุมหลุมหนึ่งเป็นอาหารหลักอีกหลุมหนึ่งเป็นของว่าง
แต่แค่นี้มันคุ้มงบประมาณไหมคุณต่อหัวที่จัดสรรให้เด็กเนี่ยมันคุ้มไหม
เด็กจะขาดสารอาหารเด็กจะแคะแกรนหรือเปล่าห่วงเด็กบ้างหรือไม่
นี่กลายเป็นประเด็น ขึ้นมานะฮะเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้มีการโพสต์รูปถาดหลุมอาหารกลางวันของเด็กนักเรียนอนุบาลแห่งหนึ่ง ค่ะ
ในจังหวัดประจวบคลีขันมีข้อความระบุแบบนี้จริงโพสต์ยาวมาก
ผมย่อให้ฟังนะฮะบอกว่าแบบนี้เนี่ยแกอิ่มหรือไม่มีคุณภาพพอหรือไม่
คุ้มกับค่าอาหาร ยี่สิบเอ็ด บาทต่อหัวหรือเปล่านะครับบวกลบคูณหารกันแล้วคือเด็กโรงเรียนอนุบาลแห่งนี้มี สองร้อยยี่สิบเจ็ด คน
ต่อหัวเนี่ยยี่สิบเอ็ด บาท รวมแล้วเนี่ยสองร้อยยี่สิบเจ็ด คนบวกลบคูณหารตกวันละ สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด บาทนะครับ
เดือนนึงคูณไปสิสามสิบ สามสิบเอ็ดวันก็แสนกว่าบาท
ทีนี้ครับแสนกว่าบาทเอามาเกลี่ยงบทำอาหารกลางวันให้เด็กเนี่ย
ให้คุ้มงบหน่อยได้ไหมบางวันอาหารครบบางวันก็ไม่ครบ
อยากให้มีการตรวจสอบเรื่องการจัดสรรงบอาหารกลางวันของโรงเรียนแห่งนี้เพราะเด็กๆเนี่ยเสียโอกาสเต็มๆ
และทุกบาททุกสตางค์คือภาษีประชาชนโอ้โหมีคอมเมนต์มามากมายเลยนะครับ
สารอาหารครบห้าหมู่หรือเปล่าก็ไม่รู้บางคนบอกโอ้
แต่หลายคนบอกว่าโอ้โหอยากให้ห่วงสุขภาพ

ทีนี้ทีมข่าวของเรานะคุณนะ
ไปโรงเรียนแห่งนี้เลยไปพบกับผู้มนวยการโรงเรียนอนุบาลบางสะพานน้อย
ที่ประจวบคลีขันนี่เราไปถึงโรงเรียนนะฮะ
ออกมาชี้แจงแบบนี้ครับบอกว่าจากภาพถาดหลุมที่มีอาหารอยู่สองหลุม
คืออาหารหลักหลุมหนึ่งขนมอีกหลุมหนึ่งที่ถูกเผยแพร่ไปแล้วดูว่ามันน้อยนิด
ไม่มีสารอาหารจริงถาดหลุมถาดนั้นนะเป็นของนักเรียนชั้นป๑
เด็กคนหนึ่งที่เขารับประทานอาหารที่ประกอบด้วยผัดไทยกับผลไม้เชื่อม
เนี่ยถาดนี้นะฮะซึ่งนักเรียนรายนี้นะฮะเป็นเด็กที่รับประทานอาหารไม่มากนะครับ
ปกติแล้วโรงเรียนจะให้เด็กทุกคนสามารถเติมอาหารได้แต่น้องคนนี้เขากินแค่นี้
นี่ผอชี้มาแบบนี้ยืนยันยอมให้ตรวจสอบเลยไม่มีการทุจริตงบอาหารกลางวันอย่างแน่นอนนะครับ
ภาพที่หลุดไปน่าจะเป็นบุคลากรในโรงเรียนนี่แหละที่เป็นคนถ่ายและปล่อยข่าว
เพราะว่าบุคลากรคนนี้ไม่พอใจการบริหารงานของผอคือผอนะยอมรับว่าผอเป็นคนค่อนข้างจะเข้มงวด
เบื้องต้นหลังจากมีปัญหาได้ทำหนังสือรายงานให้ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเขตหนึ่ง
จังหวัดประจวบคิริขันธ์ได้ทราบแล้วและชี้แจงแล้วนะเพราะว่าบอร์ดของโรงเรียนก็บอก
ต้องครบห้าหมู่มีผักห้าสีนี่ ต่างๆนานาเนี่ยนะฮะ ค่ะ เนี่ยค่ะก็พร้อมให้ตรวจสอบใช่ไหมคะ
เราก็ตรวจสอบให้คุณผู้ชมได้ทราบกันแล้วนะฮะ